มาจ้า ตัวใหญ่ๆเลยจ้า

อันนี้ตัวนี้ตัวใหญ่คุณครูขอร้อยหนึ่งนะ
กระดูกด้วยหมุนค่ะลูกกระดูกด้วยหมุนจ้ะ
หมุนจ้ะที่รัก อืมหมุนเลยจ้ะ
นี่ขอกระดูกก็ให้กระดูกไปเลย
ด้วยความที่พื้นที่ที่เด็กๆอยู่ก็คือ
เขาแทบจะไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกกินอะไรได้มากมายค่ะ
แล้วก็บางบางบางทีเนี่ย
ถ้าสมมติเหลือจริงๆเหลือเยอะจริงๆ
เด็กก็ห่อกลับบ้านไปให้ผู้ปกครองได้ทานด้วยอย่างเงี้ยค่ะ

เมนูเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณครูช่วยกันคิดค่ะ

อยากกินอันนี้ครับอะไรเงี้ย

ขิงขิงนี่กินไก่ทอด ขิงขิงเขากิน

ลูกคุณครูทอดให้อยู่สามตอน กิน
ของหวานก่อนเขา อันนี้ก็กินของหวานก่อนเขา อาหารกลางวันเนี่ยครูโมจัดการ
จัดการตั้งแต่การคิดวางแผนร่วมกันข
คุณครูเลยค่ะ ว่าแต่ละวัน

ห่างจากโรงเรียนประมาณ ร้อยสิบหก กิโลแล้ว

โรงเรียนตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะมาทำกับข้าว

เจ็ดโมงครึ่งคุณครูทุกคนก็จะมาพร้อมกัน

ที่จะไปดูแลเด็ก เอ่อเข้าแถว
หรือเด็กทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนค่ะ
แต่ว่าคุณครูก็จะเป็น head หลักในการทำกับข้าว
เสร็จเก้าโมงก็ก็ขึ้นเรียนตามปกติเลยใช่ค่ะ
ทำไมเด็กนักเรียนถึงได้ มีอาหารที่ ดีกินทุกวัน
ส่วนหนึ่งก็คือเป็นจากผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าบอกถึงงบประมาณของรายหัวนะคะ
มันก็จะไม่ได้ประมาณนี้หรอกค่ะไม่ไม่ได้ขนาดนี้
เพราะว่าเนื่องจากมันก็เด็กจำนวนน้อย
เงินที่ได้รายหัวมามันก็จะน้อยไปด้วยใช่ไหมคะ
ก็จะมีสนับสนุน ก็มีสนับสนุนมาค่ะ
แล้วก็คุณครูก็ออกออกส่วนตัวด้วยค่ะ

ด้วยความรับผิดชอบของคุณครูที่ว่าซื้อของเกินก็โอเค
เดี๋ยวเราก็ออกเงินส่วนตัวไปด้วยค่ะ
ครูโมมีคอนเทนต์แบบนี้ทุกวัน

เหมือนแบบเป็นเพื่อนกันหรือเป็นอะไรเงี้ยแบบเหมือน

ให้ตังค์มาแบบเดี๋ยวทำอาหารเลี้ยงเด็กๆหน่อยนะ

จากตรงนั้น แล้วที่ที่คุณครูถ่าย

คุณครูอยากให้เขาเห็นว่าเงินที่เขาให้คุณครูมา

เราทำอันนี้ให้เด็กๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เขาก็เลยมีแบบว่าจากแบบสื่อโซเชียลต่างๆ

หรือบางคนก็จะส่งของมาที่โรงเรียนเงี้ยค่ะ

เช่นแบบว่าขนมหรืออะไรต่างๆ เช่น

ปลาหมึกแห้งหรือของแห้งอะไรมาให้

เป็นอย่างนี้ประจำทุกสัปดาห์ไหมคะ?
ไม่ได้เป็นทุกสัปดาห์นะคะ เพราะว่า
มันก็ไม่ใช่ว่าจะมีคนบริจาคมาตลอดทุกสัปดาห์ค่ะ
มันก็ต้องแบบว่าดูที่ว่าเราได้งบประมาณมาเท่าไหร่ แล้วก็

แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคุณครูก็ต้องออกเพิ่มอยู่ดีอย่างเงี้ย
นะครับคือเด็กของเราเนี่ยมันได้รายหัวคนละ ยี่สิบเจ็ด บาท เพราะว่ามันเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
อาหารของเราก็จะทำ ไปซื้ออาหารมานะครับ
เป็นอาทิตย์เพราะว่ามันมันมันอยู่ไกลทุรกันดารเนาะ ค่ะ
ก็จะซื้อมาเป็นแพ็คแพ็คแพ็คแล้วก็จะทำให้กับเด็ก
ส่วนที่มัน เพิ่มเติมเข้ามาก็จะมีบริจาคเข้ามา

ครับก็รวมกัน ชาวบ้านบริจาคหรือหรือเป็น เอฟ ซี ของครูโม บริจาคมา เป็น เป็นเป็น เอฟ ซี ของคุณครูครับ

มาทำ แล้วเรามีความรู้สึกยังไงคะที่ลูกๆได้ยินอย่างเงี้ย โอ้ก็
นี้นะครับ ส่วนมากเด็กเขาจะเป็นเด็กแบบไหนคะ ครอบครัวแบบไหนคะ ผมก็มาไม่

ก็มันเป็นคล้ายๆกับว่ามันเป็นครอบครัวที่อพยพขึ้นมา

ส่วนมากก็มาจากหลายหลายแหล่ง

อาหารที่เราได้จากงบประมาณท้องถิ่นมา
มาบวกกับเงิน เอฟ ซี ของครูโมเนี่ย
รู้สึกว่าเด็กจะได้กินเต็มอิ่มเลยค่ะ
เต็มอิ่มครับเพราะว่า ผมมาอยู่นี่ก็เด็กก็ กินอิ่มทุกวัน
เสียงสะท้อนจากผู้ปกครองนะคะ
ปกครองก็ ก็โอเคครับ พอใจครับพอใจ